อยู่เมืองนอกก็ตกโอตกใจเหมือนกัน

สงการนะเป็นข่าว
ลื่นล้มซี่โครงหักไปสามซี่ค่ะ
ล่าสุดนะคะภรรยาพี่มดเนี่ยค่ะ
อัปเดตค่ะอัปเดตอาการส่งตรงมาจากโรงพยาบาลรับประกันนะคะ
ดูแล้วหายห่วงจะเป็นยังไงไปชมกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านเลยเนาะพรุ่งนี้ต้องเอ็กอีกรอบนึงนะคะ
ที่หักเอาไปทอดหมดแล้วค่ะที่หักเอาไปทอดหมดแล้วค่ะ
บ๊ายบายก่อนค่ะขอบขอบขอบคุณ
โอ้ย ซี่โครงก็หักหน้าก็หักจมูกก็หัก
หักทุกอย่างนิ้วก้อยก็หักข้างนี้ก็หัก
ดั้งก็หักดั้งก็หักหน้าก็หักซี่โครงก็หัก
หักทุกอย่างแต่ไม่เคยหักอกเมียกันแล้วกัน
แต่ไม่เคยหักอกเมียกันแล้วกัน อืม

เดี๋ยวพรุ่งนี้เอ็กซาเรย์ก็รู้ว่าข้างในเป็นไงบ้าง

ฮะ เอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็ไปอุลตร้าแมน
อัลตร้าแมนด้วย อุลตราซาวด์อัลตราซาวด์

โครงหักหน้าหักดั้งหักนิ้วก็หักหักทุกอย่าง
อย่างเดียวบอกเคยหักหักอกเมีย
แล้วเสียงพี่มดน่ะดูเงียบลงเลยนะ
หลายคนเห็นแบบนี้นะคะสบายใจกันแล้วนะคะ
เหลือแต่ต้องเอ็กซาเรย์ร่างกายอีกนิดหน่อยนะคะ

แล้วก็กลับมาทำงานสร้างความสุขให้กับชาวเราได้เหมือนเดิมค่ะ

ก็คอไปให้กำลังใจรวมไปถึงแม่ฮายอภพรค่ะ

เห็นพี่หม่ำแกก็โอ้โหยิ้มแย้มมีความสุขค่ะ

ขนาดแกป่วยก็ยังไม่วายแบบตลกโป๊งชึ่ง
ให้เรายิ้มกันนะคะเลือดตลกสูบฉีดนะคะแบบนี้ไอ้มัมหายแล้วแน่นอน
เพราะว่าส่วนตัวดิฉันก็ได้คุยกับพี่ชัดชัย

ก็จะได้โอกาสกลับบ้านแล้ว

แต่วันแรกแล้วแต่หมอไม่ให้กลับ
ซี่โครงหักสามซีกนะยังปล่อยมุกขนาดนี้

พอแล้วมั้งสามพอแล้ว